คุณผู้ชมปกติแล้วสองขาที่ต้องเดินคู่กันไป
นั่นก็คือเรื่องของการป้องกันก็คือฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
การรักษาจะรักษาได้ก็ต้องมีการตรวจ
ตรวจยังไงตรวจเชิงลุกอันนี้สำคัญมาก
แบบตรวจหาเชื้อแอนติเจนให้กับประชาชนคนไทยนะคะ
โดยจัดหาชุดตรวจให้ได้ขั้นต่ำเนี่ยนะหนึ่งแสนชุด
แล้วก็นำไปสนับสนุนการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
คุณวัชรวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายงานการบริหารส่วนกลางไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
เผยถึงจุดเริ่มต้นในฐานะสื่อมวลชนที่อยู่เคียงข้างสังคมไทย
ยาวนานและไม่อาจนิ่งนอนใจต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นได้
ก็เลยหาทางช่วยเหลือประชาชน แน่นอนว่าไทยรัฐเนี่ยนำเสนอข่าวเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน
สะท้อนความทุกข์ยากของประชาชนคนไทยอยู่แล้ว
แล้วยังต้องช่วยอีกแรงหนึ่งลงมือช่วยเหลือให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้เข้าถึงการตรวจคัดกรองให้ได้มากที่สุดค่ะ
โดยภารกิจแรกของปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
โดยเริ่มชุดแรกเนี่ยตั้งเป้าคือ หนึ่งแสนชุด เพื่อส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้ถึงมือประชาชนคนไทยค่ะ
เราเชื่อว่าการที่เรายิ่งตรวจได้เร็วและยิ่งตรวจได้เยอะเนี่ย
จะยิ่งเป็นการแยกผู้ป่วยออกจากผู้ที่ไม่ป่วยนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็น จะช่วยได้ในการที่จะหยุดการแพร่กระจายของโรคนี้นะครับ
ซึ่ง พอเมื่อแยกได้แล้วเนี่ยการแพร่กระจายหวังว่าการแพร่กระจายจะน้อยลงนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันก็น่าจะลดลงคือไม่มากก็น้อยนะครับ
ทางไทยรัฐก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ช่วยสังคมในในรอบนี้ครับ
สุดยอดเลยสิ่งที่คุณวัชระพูดเนี่ยคือใช่เลย
ต้องแยกคนที่ติดเชื้อออกมาให้ได้

อีกหนึ่งท่านค่ะสำหรับผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
บอกว่าวันนี้ก็คือเมื่อวานได้มีการประชุมวางแผน
ร่วมกับสองหน่วยงานคือสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร

นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ
กองควบคุมโรคสำนักอนามัยกรุงเทพและนายแพทย์ทิติสันปาลกวงณอยุธยาอายุรแพทย์ระบบ
โรคระบบการหายใจผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบแปด กรุงธนบุรี
สำนักอนามัยเป็นตัวแทนเข้าประชุมนะคะโดยมีแผนจะส่งทีมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เข้าไปคัดกรองประชาชนด้วยชุดตรวจนี้ไทยรัฐกรุ๊ปค่ะฉะนั้นแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อจะสามารถบรรเทาสถานการณ์นี้ไปได้
ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะต่อยอดให้ประชาชนให้ได้ประโยชน์มากที่สุดด้วย ครับ
เราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ช่วยให้ให้ วิกฤตในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้มัน
มันผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ก็อยากจะเป็นเป็น หนึ่งในแรงขับเคลื่อนเนาะแล้วก็สืบสานปณิธานของผู้ก่อตั้งนะคะ
คุณกำพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่
ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า ไทยรัฐ อยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็คือควรจะตอบแทนกลับไปที่ประชาชนค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นความตั้งใจนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความตั้งใจของเรา
ในการร่วมกันจัดหาชุดตรวจร่วมกับพันธมิตรเนี่ยค่ะ
จะช่วยส่งผลให้เราสามารถหยุดวงจรการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ปณิธานของผอ.กัมพลวัชรพลนะคะคือไทยรัฐอยู่ได้ด้วยแรงวิกฤตศรัทธาจากประชาชน
แรงศรัทธาจากประชาชนนะคะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เราจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ตั้งเป้าเลยว่าจะจัดหาชุดตรวจเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเบื้องต้นตั้งเป้า หนึ่งแสนชุด
เราจะทำแล้วส่งไปให้ประชาชนนะคะโดย เฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ฮะ ครับ